เอาล่ะผ่านข้อที่สามมาแล้วค่ะนับตังค่ะ

ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นนะคะเป็น หนึ่งหมื่นห้า

ออกกำลังกาย จะไปยากไง อืม

วิ่งจ็อกกิ้งจนถึงเก้าโมงเช้า

โดดเชือกจนถึง บ่ายสี่

จากบ่ายสี่ก็ยกสักถึงเที่ยงคืนกว่าๆ

อย่างนี้เรียกว่าออกกำลังอย่างไม่มีตำราไง

มา
มัสเซิลครับมัสเซิลล้วนๆเลย
มาอย่างในแบบมิชลิน อะไร

เหมือน ไม่ใช่นม

สวัสดีฮะ ไม่ได้เลย

คุณต้องเรียกผมว่าผู้ชายกำยำฮะ

ที่ได้กล้ามที่ผมไปดูใน YouTube

นี่แหละ ผมดู ยูทูบ อยู่

จะให้ผมหมุนอีกแล้วเหรอ

ปึ้มโอ้โหติด มาเฮ้ยเอาไปเอาเอา เอาจริงๆอาจารย์วิดพื้นโชว์หน่อย
วิดพื้นโชว์ เออ มือเดียวไหม

Three, five, six, seven, eight, Three เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่นับภาษาอะไร
เอ้าที่นี่ไม่เคยดู

แปด เด็ก น้องซาซีโน
ละ ปล่อย เก้า จับภาษาไทย หนึ่ง สองสามสี่ห้า เฮ้ยเดี๋ยว

ไปไหนแล้วนะครับโอ้โหได้แล้วเท่านี้แล้วผมขอ
ดูมือเดียว

มันมีหลักง่ายๆคือเราสร้าง balance ขา อ๋อ

นี่คือทำอะไรครับทำอะไรครับ วิดพื้นมือเดียวค่ะ
อาจารย์ คืออยากเห็นกล้ามจริงๆเหลือเกิน
นอกจากวิดพื้นหลักง่ายๆครับนี่ครับยกทุกวันเลย
อะไรกัน อะไรอะ ดำปี

ดัมเบล
มันดำปีมันดำปีขนาดเนี้ยจะดำปี

เราจะวิ่งวอร์ม วิ่งที่ไหนบ้างฮะ

กระตุกสร้อยแต่สร้อยไม่ขาด เฮ้ย จริงเหรอ
ยังไงอะ เอ้าเวลาดึงมาวิ่งวิ่งตุกสร้อยผมวิ่งตาม กระตุกสร้อยผมวิ่งตาม กระตุกสร้อย หนีไม่พ้น
ผมวิ่งตามพัก เดียวครับ ครับ พักเดียว
มันหนีเรา มันหอบ คือผมวิ่งได้จริงๆร่างกาย
ผมแข็งแรงจริงฮะ รองเท้านี่ ไม่ใช่ รองเท้าวิ่ง ทำไมฮะ
ผมวิ่งบนตึกสองชั้น วิ่ง เฮ้ย

ต้องการอะไรดีกว่ามึงอะ ฮะคือ

ผมวิทย์ได้ปกติฮะแต่ว่าถ้ากลับไปที่ยิมแล้วเนี่ย ผมจะวิทย์ไม่ได้
พื้นสกปรกมากเลย ไม่กล้าวิทย์แบบ
ขยะแขยงครับ เอ้าก็ทำความสะอาดสิครับ จะใช้อะไรทำคว
สะอาดเหรอพี่ เอ้าปะโถว่างไหมไปทำความสะอาดเขาได้ไหม เฮ้ย

คุณก็ได้คนที่อยู่ที่ยิมคุณเนี่ยช่วยกันทำความสะอาด

ใครก็ไม่เรียนกล้ามขนาดมึงกูก็ไม่เรียน

มันอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ไง

หอมสดชื่นนะฮะ
แล้วคุณจะออกกำลังกายแบบไม่มี
อะไรมันทำให้คุณรู้สึกว่ากังวลใจครับ

อันนี้ถูก กว่า อันนี้ถูกกว่า

ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้น

คำถามข้อที่สี่ของคุณนับตังค์

ในช่วงเวลาบ่ายแบบนี้
รับรองความสนุกแน่นอน

คือคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
มาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ

ว่าค่าเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยว

หนึ่ง สวนแม่ฟ้าหลวงพระตำหนักดอยตุง
สอง อุทยานหลวงราชพฤกษ์ สาม สวนพฤกษศาสตร์
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์ ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคาและกดไลค์กดแชร์
คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้นไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อ
เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม
น้องเป็นอะไรนะ บอกว่าเป็นพริตตี้ค่ะพี่จะซื้อแชมพูไปล้างรถ พริตตี้
ลาจะล้างรถเนี่ยมันจะต้องมีลีลาการเต้น เออ